มูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมได้ถ่ายทอดหลักสูตรการเรียนการสอนพื้นฐาน
จากโรงเรียนไกลกังวลโรงเรียนราชของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
เปิดโอกาสให้โรงเรียนที่ขาดแคลนครูโดยเฉพาะครูประจำวิชา
สามารถเรียนรู้ไปตามหลักการเรียนการสอนพื้นฐานได้โดยพร้อมเพรียง ติดตามจากรายงานค่ะ
ไปเมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม ปี สองพัน
ได้มีการถ่ายทอดสดการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียม
เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
เนื่องในโอกาสที่ทรงครองสิริราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปี
พระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
ได้พระราชทานพระบรมราชานุญาตให้จัดตั้งสถานีโทรทัศน์ขึ้น
เพื่อดำเนินโครงการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม
ซึ่งเป็นการนำเทคโนโลยีมาใช้เสริมสร้างประสิทธิภาพในการเรียนการสอน
ให้ขยายไปสู่พื้นที่ชนบทที่ห่างไกล
เนื่องจากพื้นที่เหล่านั้นการเข้าถึงการศึกษาเป็นเรื่องที่ยากลำบาก
แม้จะมีโรงเรียนเปิดสอนในพื้นที่
แต่ก็ยังเป็นโรงเรียนขนาดเล็กที่ขาดแคลนครูผู้สอน
ทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำด้านการศึกษา
ดังพระบรมราชวาทของพระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
การศึกษาไทยมีความเหลื่อมล้ำอันมีสาเหตุจากการขาดแคลนครู
จะเป็นเครื่องบรรทอนความเจริญทางจิตใจ
และการพัฒนาของทรัพยากรมนุษย์ในอนาคต
ซึ่งเป็นความมั่นคงของชาติ
โครงการการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม สร้างโอกาสทางการศึกษาให้กับโรงเรียนในถิ่นทุรกันดาร ให้มีการพัฒนาคุณภาพและมาตรฐานเดียวกับโรงเรียนในเมือง
เนื่องจากการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม
ได้จัดการศึกษาโดยถ่ายทอดการเรียนการสอนหลักสูตรขั้นพื้นฐาน

ซึ่งเป็นโรงเรียนของพระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
ที่ถ่ายทอดสดในรูปแบบหนึ่งช่องหนึ่งชั้นเรียน
สอนโดยครูคนเดียวกัน วิชาเดียวกัน เวลาเดียวกัน
คุณภาพมาตรฐานเช่นเดียวกันกับนักเรียนโรงเรียนวังไกลกังวล
พระองค์ทรงมีพระราชดำริให้จัดตั้งมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม

การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม
สามารถแก้ปัญหาครูไม่ครบชั้นและครูไม่ตรงสาขาวิชา
ที่มากไปกว่านั้นคือนักเรียนในชนบท
ได้มีโอกาสเรียนกับครูที่มีความรู้ความสามารถเทียบเท่ากับเด็กในเมืองหลวง
เช่นเดียวกับสุวิมลกุณจันทร์ที่ครอบครัวมีฐานะยากจน
เส้นทางการศึกษาเกือบมืดสนิท
แต่เพราะพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ที่ทรงวางรากฐานการศึกษาให้กับเด็กด้อยโอกาส
แม้จะประสบปัญหาครูไม่ครบชั้น
แต่กลับมีโอกาสได้เรียนกับโครงการการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม
หรือครูตู้ครูพระราชทานสัญญาณจากฟ้า

รับการเรียนการสอนจากโรงเรียนวังไกลกังวล
ซึ่งเป็นโรงเรียนราชของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เราก็ดีใจมากได้เรียนกับครูตู้คือต้องเรียนกับทีวีอะค่ะ
แล้วคุณครูที่อยู่ในทีวีค่ะ
เขาก็สอนดีแล้วเราก็เรียนได้เข้าใจมากเลยอะไรอย่างนี้

แล้วเราก็กลายเป็นแกนนำเพื่อนๆชวนแบบ

เขาทำกิจกรรมอะไรเราก็ทำตาม

เขาให้ออกไปเขียนกระดานเราก็ไปเขียนกระดาน

ทั้งที่ครูครูตู้ที่อยู่ในทีวีเห็นไหมไม่เห็น

แล้วมันก็ทำให้เราเรียนได้จริงอะค่ะ

ประธานมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม

พระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
ทรงสนพระราชหฤทัยการศึกษาทางไกลมาก

มีคนพูดว่าการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมสอนเร็ว
เด็กต่างจังหวัดฟังไม่ทันไม่รู้ว่าพูดอะไร
รับสั่งให้ทำคู่มือพระราชทาน
ส่งให้โรงเรียนทั่วประเทศกว่า สามหมื่น แห่ง
ทำให้ครูปลายทางมีเวลาเตรียมการสอน
เพิ่มประสิทธิภาพให้กับการเรียนมากขึ้น
จนสามารถเปลี่ยนชีวิตของเด็กด้อยโอกาสจำนวนมาก

ก็เลยอยากเน้นในเรื่องของการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม
เพราะว่ามันเปลี่ยนชีวิต
เปลี่ยนชีวิตปุ่มมาแล้วมันเปลี่ยนชีวิตสุวิมลมาแล้ว
จากเด็กธรรมดาคนนึงที่แบบอยู่บ้านนอก
ครอบครัวยากจน จนตอนนี้เป็นดรสุวิมล
มันมันเป็นอะไรที่ไม่น่าเชื่อ

ใต้ร่มพระบรมโพธิสมภารขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ที่ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณ

เพราะสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ในพระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช

สุวิมลมีโอกาสเข้าทำงานที่มูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม
สถานที่ที่เคยมอบโอกาสให้กับตัวเอง
จึงรู้สึกภูมิใจทุกครั้งที่ได้ทำงาน
เพราะคิดว่าเป็นงานที่ทรงคุณค่าที่สุดในชีวิต

เพราะเราเองเนี่ย ทราบซึ้งแล้วก็สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
อยู่ในใจอยู่ตลอดเวลา
เพราะฉะนั้นเนี่ยงานทุกงานที่เราทำค่ะ
เราถือว่าเราทำ เพื่อถวายพระองค์ท่าน

เป็นการตอบแทนคุณแผ่นดินที่เราแบบโชคดีแค่ไหนนะ

ฉันไม่มีเงินสักบาทฉันก็ได้เรียนหนังสือ

แล้วก็ที่สำคัญฉันได้ทำงานที่แบบทรงคุณค่า
ให้คุณค่ากับคนอื่นนะคะ
นี่น้ำเย็นนะ นี่น้ำร้อน
นี่คน คนก็ เกือบ

อันนี้ คนเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไม่ละลาย

ไอ้น้ำคืออากาศ
มันอิ่มตัวด้วยเกลือคือน้ำ

เราสมมุติว่าน้ำเป็นอากาศ

ในนี้มีน้ำเราจับไม่ได้
พระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
ทรงสอนนักเรียนโรงเรียนวังไกลกังวล
เรื่องการดูแลปรับปรุงคุณภาพดิน
เมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินไปยังโครงการอ่างเก็บน้ำเขาเต่า

เมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารทรงงานปฏิบัติการฝนหลวง
ท่าอากาศยานหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์
เมื่อวันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพัน

เพื่อเป็นสื่อการสอนให้แก่นักเรียนโรงเรียนวังไกลกังวล
โดยออกอากาศในรายการศึกษาทัศน์
ในโครงการการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม

ที่พระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
พระราชทานแก่นักเรียนและครูโรงเรียนวังไกลกังวล
เดินทางไปทัศนศึกษานอกสถานที่
เพื่อหาความรู้จากภูมิปัญญาท้องถิ่นในเรื่องภูมิศาสตร์
ประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม และศิลปะแขนงต่างๆ
ทรงเป็นกษัตริย์พระองค์เดียวในโลก
ที่ทรงสอนนักเรียนในลักษณะเช่นนี้

และเป็นแบบอย่างแก่นักเรียนและครูโรงเรียนวังไกลกังวล
และทั่วทุกภูมิภาคของประเทศ